ต้องยกให้สามีแห่งชาติคนนี้เลยค่ะ
บอสบอยสิริชัยสามีสามีดีชีวิตดี

อิจฉาเขาหรือเปล่า ต้องบอกว่าสายเปย์แบบ number one นะคะ
เมื่อวานนี้วันเกิดของซ้อแอนภรรยาคนสวยก็จัดใหญ่ไปเลยสิคะ
ของขวัญวันเกิดสุดปังในปีนี้นะคะ

ควักเงินถอยรถเบ้นสุดหรูคันนี้ให้กับศรีภรรยาเลยค่ะ

ซ้อแอนเนี่ยยิ้มแก้มปีเลยคุณผู้ชม
และเลขทะเบียนรถคันนี้ก็คือ

เก้า กรุงเทพมหานคร
ปฏิโทปฏิทังนึกว่าแต่งงานรอบสอง

เก็บอู่มาถึงเนี่ยซ้อแอนของเราเก็บอาการไม่อยู่เลย
ขอให้เป็นรถที่ค้ำคูณทีมงานแอนอรดี
แอนมีความสุขกับการเดินทาง
แอนได้ทำงานอย่างเต็มที่ในทุกสถานที่
จังหวะที่อวยพรไปนะคะซอยแอนก็ทั้งเขินทั้งน้ำตาไหล
หอมแก้มขอบคุณคุณสามีด้วยจ้าเรียกว่า

ส่วนบรรยากาศงานฉลองวันเกิดของซ้อแอนเมื่อวาน

มีทั้งฟู้ดทรัคของแฟนคลับนะคะ

ช่อเงินใหญ่แดงแดงเทาเต็มไปหมดค่ะ

อกจากนี้นะคะยังมีแขกรับเชิญคนสำคัญค่ะ

มาอยู่ตั้งแต่วันเปิดงานโรงแรมเนี่ยค่ะ

สร้างความสนุกให้กับแขกที่มาร่วมงานด้วย
เรียกว่าเต้นอาหารกันจนเหนื่อยเลยจ้า

นี่ล่ะคุณแม่แตมแต่งตัวสวยมาเลยค่ะ

ร้องเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝา
ไงนะ เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย
ลูกต้องทำให้ได้
ไว้จำได้ไม่ลืม

คุณผู้ชมคะเพลงนี้เป็นเพลงที่ซอแอนใช้ร้องและชนะการประกวดเพลง

ถือว่าเป็นการชนะครั้งแรกด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นวันสำคัญแม่แตนก็เลยอยากร้องเพลงนี้ให้ลูกสาวได้ฟัง
หลังจากนั้นนะคะอยากให้ดูภาพนี้ภาพประทับใจ

แอนก็ก้มลงกราบที่เท้าของแม่แบบนี้เลย
เอาคนในงานตื้นตันใจกันไปพร้อมกันเลยนะคะ
เป็นภาพที่น่าประทับใจจริงนะคะ
คนข้างแม่ก็คือน้องชายซอแอนเนี่ยแหละค่ะชื่อน้องอาก็อยู่ด้วยนะคะ

พระเอกหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงวัดศรีวดลนะคะ
ต้องบอกเลยคนนี้วัดศิวดลคนหน้ามนต์นี่

เขาไปเสริมโงเห้งมาค่ะเขาบอกว่า
คนนี้หายหน้าหายตาไปพักใหญ่ค่ะ
ก็เรียกว่ากลับมาคืนสู่วงการตัวเลขมงคลอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ก่อนน้องเดินทางไปไหว้พระขอพรหลวงปู่สนิท
เจ้าวาดวัดลำบัวลอยจังหวัดนครนายก
วันนี้ดังมากรวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างภายในวัดนะคะ
แล้วอย่างที่ทราบกันดีว่าใครที่มาวัดนี้นะคะนิยมมาอาบน้ำจราเข้โทน
นี่ค่ะจราเข้โทนอันนี้คือศักดิ์สิทธิ์มาก
ขัดน่ะโอ้โหชื่อเสียงเงินทองไหลมาเทมาค่ะ
นี่ช่างภาพเราไปขัดมาถูกลอตเตอรี่
ใช่นะคะนี่แหละเป็นความเชื่อที่จะทำให้แบบชีวิตมีความเจริญก้าวหน้า

ซึ่งเมื่อวานนี้หนุ่มวัดก็ทำการมูแบบครบสูตรเลยค่ะ
เรียกว่าเต็มคาราเบลภายในวัดลำบัวลอยค่ะ
ก่อนที่จะทำการล้วงลูกปิงปองมาค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูพร้อมกันค่ะ
ซึ่งนะคะเจ้าตัวก็ล้วงลูกปิงปองนะคะได้เลขก็คือหนึ่งสองศูนย์นะคะ
แล้วอีกครั้งหนึ่งก็คือห้าและสามนะคะ
พร้อมกับทำการเสี่ยงเซ็มซีปิดท้ายนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เลขเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู
มันเป็นเลขที่แบบว่าเราคุ้นเมื่อวาน

ส่วนเรื่องจมูกน้องที่หลายคนถามถึงนะคะ
ก็ว่าเป็นการแบบที่ปิดปัสเตอร์ไว้เนี่ยค่ะ

เพื่อเสริมดวงให้ปังมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
เอาเป็นว่าเลขมงคลเมื่อสักครู่ก็คือหนึ่งสอง
ห้า สาม แล้วก็เลขเซียมซีก็คือ
หนึ่งหนึ่ง นี่เราเชื่อว่าปังแน่นอนนะคะ
เพราะว่าให้โชคให้ลาบกับเราแบบนี้นะคะ
ตอนนี้เข้ากันมาได้แล้วนะจ๊ะแล้วเข้ากันมาได้เรื่อยเลยนะคะ
อ่าหลังบ้านทักทายกันมาสวัสดีพี่ประดิษฐ์ค่ะ
สวัสดีพี่ขวัญจีราพี่เมย์แล้วก็คุณยายมิ้นมินด้วยนะคะ
คะ ทักทายทุกคนเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเรื่องความโชคดีเรื่องเข้าวัดเนี่ยขอให้บอกบันเทิงไทยรัฐเลยจ้ะ
เราจะตามไปแก๊งสายบุญ
แม่ฮายอาภาพรคุณอำพรแหวนเพชรและมอสวัฒนาเพชรสุพรรณไปทัวร์ทำบุญกัน
ช่วงนี้เนี่ยพี่ฮายเขามีความเชื่อมากเลย
เขาชอบไปห่มผ้าพระธาตุอีกแล้ว
โดยเมื่อวานนี้ทั้งสามคนค่ะไปห่มผ้าพระธาตุเจดีที่วัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี
และแน่นอนคุณผู้ชมไปงานบุญแบบนี้
ทั้งสามคนเนี่ยเขาจะพลาดเรื่องตัวเลขมงคลได้ยังไง
จัดไปเลยสิคะคุณแม่ฮายบอกว่านี่เลยจ้ะลูกจ๋า
ดูเองเด้อนะคะตามภาพเลย
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็อาจจะได้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ได้
โอเคก็เป็นความเปลี่ยวของผ้าไป
คุณผู้ชมฮะรึฮะรึจบแล้วค่ะโอ
ว่านิดนึงนะคะมันมีเลขที่เกี่ยวข้องด้วยกลัวไม่ครบขอบอกหน่อย
นิ้วคูณหกสิบหลาเหมือนเราความยาวด้วยอะไรอย่างนี้โอ้ลดอยู่นะคะ
โดยเจ้าตัวตั้งใจไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดค่ะ
รวมถึงตั้งใจไปขอโชคลาภเงินทองจากพญาต่อยักษ์
คุณผู้ชมสังเกตดูนะมีหลวงปู่คงนั่งอยู่บนข้างหลังด้วย
แล้วคุณดูควันทูบที่หน้าแม่ฮายให้สังเกตควันทูบดีมาดูกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ทำเอาแม่ฮายเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าโอ้โหฉันขนลุกเลยฉันไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งมีชาวเน็ตบางคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า
แม่อย่าหาว่างั้นว่างี้อันนี้เพิ่งเห็นมาวันเมื่อกี้เห็นเป็นเลขเจ็ด
เออ เขาบอกควันไม่เห็นเป็นเลขเออตาดีแท้จ้ะเออนะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงใครดวงมัน ปาติโท
ทำบุญเสร็จก็มีการอุทิศส่วนกุศลด้วยนะคะอุ้ยดูสิดูหน้าตาคนโชคดีสิ

ปังกันต่อเนื่องเลยค่ะกับลุงลงค่ะ

ออกรถคันใหม่ป้ายแดงจวด

คลิปลุงลงเดินลงมาจากรถคันใหม่
แซวด้วยว่าตลกชื่อดังคนนี้

คุยด้วยก็ไม่คุยไม่ทักทายอะไรทั้งนั้น

ส่วนเลขทะเบียนรถคันใหม่ป้ายแดงของลุงรนเมื่อกี้ ลงลงผมว่า

นั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ

แต่ว่าเราเอามาบอกให้ก่อนใคร
ใครจะโชคดีภายในวันที่สิบหกนี้
ใช่คุ้นว่าเหมือนรถคันที่น้องแอนโทเนีย

สี่เจ็ดสามนะเพราะว่าตอนนี้ย่าโมมาแรงมาก